คนหนึ่งวัย ยี่สิบหก ปีออกมาร้องสื่อขอความเป็นธรรมนะฮะ
หลังจากที่ภรรยานั้นไปใช้สิทธิ์สามสิบบาท
คลอดลูกที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งย่านราชบุรณะ
แล้วลูกนั้นเสียชีวิตในห้องคลอดครับ
นายเสกสิทธิ์กงศรีอายุยี่สิบหกปี
เดินทางเข้ามาแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสนราชบุรณะ
เนื่องจากว่าพาภรรยานั้นไปคลอดนะฮะตามสิทธิ์การรักษาบัตรสามสิบบาท
ที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งย่านราชบุรณะ
แล้วก็ปรากฏว่าลูกสาวนั้นเสียชีวิตในห้องทำคลอด
นายเสกสิทธิ์นั้นบอกว่าสิบแปดมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ตัวเขาพานางสาวกันนิกากรรมแสนอายุสามสิบห้าปี
ซึ่งเป็นภรรยาไปทำคลอดที่โรงพยาบาล
พอคุณหมอมาตรวจแล้วภรรยาก็ต้องนอนโรงพยาบาล
ภรรยาก็โทรมาบอกว่าหัวใจลูกเต้นผิดปกติเต้นช้าลง
แล้วคุณหมอเองก็ยังบอกด้วยว่าโอกาสริบหลีแล้ว
พอสอบถามก็ทราบว่าเด็กนั้นหัวใจหยุดเต้นมาแล้วประมาณสักครึ่งชั่วโมง
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่หนึ่งคนมาถามว่าจะให้ช่วยต่อหรือไม่
ซึ่งเมื่อเดินเข้าไปดูลูกสาวถึงกับขาอ่อนเพราะว่าสภาพของลูกที่เพิ่งคลอดมานั้นคือก็เสียชีวิตแล้วนะครับ
ล่าสุดเมื่อวานนี้ทางโรงพยาบาลได้ติดต่อมาแล้วก็นัดเข้าไปคุย
แต่กลับยังรู้สึกแย่กว่าเดิม
เพราะว่าโรงพยาบาลนั้นปัดความรับผิดชอบ
ชี้แจงบอกว่าไม่ได้เป็นความผิดของโรงพยาบาล
เนื่องจากเด็กนั้นมีอาการเขาเรียกว่าการลกรอกนะฮะรกรอกนะครับ

ซึ่งมีโอกาสที่เกิดขึ้นในหนึ่งในยี่สิบของอาการรกลอก
ทางโรงพยาบาลก็ชี้แจงว่าเกิดขึ้นได้จากการที่แม่มีความดันสูง
แล้วเกิดจากการกระทบกระเทือน
เขาจึงคิดว่าการให้บริการของโรงพยาบาลนั้นมีปัญหาตั้งแต่ต้นหรือเปล่า
นะฮะเพราะว่าลิฟต์เองก็มีปัญหาทำให้ต้องพยุงภรรยาเดินขึ้นบันไดไปชั้นสี่เอง
ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุทำให้ภรรยานั้นมีความดันสูง
แล้วก็มีผลกระทบกับลูกในท้องนะครับ
เหตุการณ์นี้ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่า
การให้บริการผู้ป่วยของโรงพยาบาลนี้ เท่าเทียมกันหรือเปล่า
การรักษาเป็นไปตามมาตรฐานในการรักษาหรือไม่
อยากให้ทางโรงพยาบาลออกมารับผิดชอบ
แล้วก็เยียวยาความสูญเสียที่เกิดขึ้น
ส่วนศพของลูกสาวก็จะมีการส่งสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลสิริราช
เพื่อไปชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตต่อไปนะครับ
ทางด้านของโรงพยาบาลที่เป็นเรื่องตอนนี้ก็ปฏิเสธ
จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับผู้สื่อข่าวนะครับ
โดยยืนยันว่าได้มีการพูดคุยกับผู้เสียหายแล้ว